ข่าวนี้ไม่ได้ไปบินทบาทแล้วค่ะพระเนรต้องวางบาทไว้ก่อนเลย
มาขนถังน้ำแล้วก็สาดน้ำดับไฟไฟไหม้หลังคาโบสถ์อีกแล้วค่ะ
นี้เนี่ยอายุสี่ร้อยกว่าปีเมื่อวานก็ไหม้ละทีนึง
เช้ามืดที่ผ่านมาก็ไหม้แบบนี้อีกค่ะ
โอ้โหนี่จังหวะการปะทุรอบสอง ใช่แล้วอันนี้เป็นตอนจะเช้าแล้วนะ

นั่งร้านดับไฟกันเองฮะ อันนี้ค่ะอันนี้ตอนตีห้า
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะคะตรงหลังคาโบสถ์อายุสี่ร้อยกว่าปีนี้
นี่อยู่ที่วัดราชบันธมอยู่กรุงเก่าอายุทยานะคะ
เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุไฟไหม้ตอนบ่ายเอาก็คุมเพลิงได้
แล้วมาเกิดเช้านี้อีกตอนนี้เนี่ยทั้งพระสงฆ์เองชาวบ้าน

คุณมุมสูงเห็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วพอมันไหม้ตรงหลังคา

โครงสร้างตรงนั้นมันมีทั้งไม้ทั้งกระเบื้อง
แล้วก็เจาะนั่นเห็นไหมเจาะเป็นช่องหลังคาไป
แล้วเอาน้ำฉีดอัดไปตรงนั้นนะคะ
แต่ว่ามันยังมีเชื้อปะทุอยู่ใต้หลังคานี่แหละ เออมันเลยปะทุขึ้นมาอีกครั้งตีห้านะฮะ ใช่ ท่านเจ้าอาวาสวัดราชบัณ
มเนี่ยนะคะพระครูราชครธรรมโสพลเนี่ยก็บอกว่าพระครูชาคอนธรรมโสพลเนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้หลังคาโบสถ์ก็ควบคุมเพลิงได้แล้วนะยังไม่รู้เลยว่ามันไหม้จากอะไร ตำรวจก็เลยต้องกันพื้นที่ในโบสถ์เอาไว้ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไป ครับ
ตรวจสอบก่อนวัดเองจัดเวรยามชาวบ้าน
ตอนตีสี่คุณทำวัดเช้าเสร็จปั๊บน่ะพระท่านกำลังจะออกไปบิณฑบาต
ก็เห็นไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาอีกคราวนี้พระสงฆ์ก็เลยต้องอะไรอะ
ไปเอาถังน้ำมาสาดดับเพลิงไปก่อนแต่ดูสิคะ
โอ้โหข้างในเห็นแล้ว ใช่ค่ะดู โอ้โหสภาพพระพุทธรูปเอ่ย เสียหายหมดอะ
ผนังโบสถ์นี้นะคะแล้วก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มาดับไฟด้วยฟังท่านเจ้าอาวาสค่ะ ตอนตีตีสี่เนี่ยจะทำวัดกันนะ
ก็ไปทำวัดกันหมด อ่า พอทำวัดเสร็จมาพอพอเลิก
ทำวัดมาก็เห็นไฟขึ้นกันเลยก็วิ่งกันเลย ไฟวิ่งขึ้นขึ้นกับบนบน
ตัดมาแล้วตัดไปมาแล้ว

คานของโบสถ์ทำด้วยไม้เสียหายค่ะ

แล้วสีเสอภาพวาดจิตกรรมต่างเนี่ยคุณ

พระประธานพระพุทธรูปก็ถูกความร้อน

ยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้เลยอะ
อันนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่อายุสี่ร้อยกว่าปีด้วยค่ะ